มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เรื่องเจ้าของร้านเกมอย่าบอกว่าตายอีกนะ

ผมไปเรียนอยู่ที่ที่แห่งหนึ่งแล้วกัน
มีหน้าโรงเรียนเนี่ยเขาเป็นร้านข้าวแกงครับ อืม
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นสาวสาวสอง

สาวเพศสองซึ่งไม่สวยเลยนะครับ
ก็แซวว่าพี่สวยพี่สวยแต่พอเราเริ่มมารู้จักนิสัยเขา
ใจคอของเขาเนี่ยเขาเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง
เขามาชอบเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไอ้เจ้าจั๊บ
เขาเป็นเด็กลูกครึ่งนะครับก็ชอบพอกัน
ทีนี้ความตามใจครับเปลี่ยนจากร้านข้าวแกงมาเป็นร้านเกมเลย
คืออยากจะเอาใจแฟน เอาใจแฟน เอาใจแฟน
เราก็เฮกันเลยครับเพราะยุคนั้นเราอยากเล่นเกมคอมพิวเตอร์กันอยู่แล้วนะครับ
พอหลังจากนั้นได้ไม่นานประมาณสักปีถึงสองปีเนี่ย
เขาก็เริ่มมีปากเสียงเริ่มมีทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นสาวสองขออภัยนะครับ
เป็นสาวสองเราไม่อยากจะเข้าไปยุ่งในชีวิตเขามากนะครับ

เพราะว่าเจ้าจั๊บเนี่ยไปมีแฟนที่เป็นผู้หญิงจริง
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งสุดท้ายเลยที่คงจะความอดทนเขาคงจะไม่ไหวแล้ว
คือเขาทะเลาะกันอยู่ชั้นบนนะครับเพราะว่าห้องนอนเขาอยู่ชั้นสอง
เขาก็ทะเลาะเสร็จปุ๊บ ไอ้เจ้าจั๊บเนี่ยบิดมอไซค์ออกไปเลย
เขาก็มานั่งร้องไห้ตรงเคาน์เตอร์นั่งแบบน้ำตาไหลแบบโดยที่ไม่มีเสียงสักแอะเลยนะครับ
ผมก็เห็นแล้ว แล้วพี่สวยเขาก็บอกว่าเนี่ย ไปเที่ยวกับเจ๊หน่อย

แกก็พูดมาคำนึง งั้นเดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปทำใจข้างบนก่อนนะ
แกก็ขึ้นไปครับแต่หลังจากนั้นเราไม่รู้เลยว่าแกขึ้นไปผูกคอตาย
แกขึ้นผูกคอตายแต่ว่าเราเนี่ยยังนั่งเล่นเกมกันอยู่เลยครับ
แกเดินลงมา แล้วแกก็มาชะโงก
เดี๋ยวนะผูกคอตายตอนไหน ประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่ม
สามสี่ทุ่มผูกคอตาย ตีหนึ่งตีสอง ครับผม
แกเดินลงมา เดินลงมา เดินลงมา
เดินลงมาชวนเด็กที่เล่นเกมครับบอกว่าขึ้นไปนอนเป็นเพื่อนเจ๊หน่อยเจ๊กลัวผีจังเลย
ผมก็กำลังเล่นเกมกันอยู่คือเราไม่ได้หันไปมองแล้วครับว่าแกชวนใคร
แต่เด็กคนนั้นบอกมึงไม่ไป คือ เล่นเกม จะเล่นเกมต่อเช้าจะเล่น เกมต่อ
ของอีกวันหนึ่ง เช้าของอีกวันหนึ่งผมก็กลับมาที่ร้านเกมเดินมา
ทำไมแกไม่เก็บร้านเลยก็เลยขึ้นไปดูครับ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือห้องนอนของแกจะเป็นห้องกระจก ติดแอร์
ด้านในก็จะมีม่านม่านม่านสีน้ำตาลแกนั่งพิงนะครับ
ขายืด นั่งพิงประตูไว้ มืออีกข้างหนึ่งถือแก้วเหล้า
มืออีกข้างหนึ่งถืออะไรสักอย่างนะครับน่าจะเป็นรูป
ผมเข้าใจว่าแกเมาหลับ ผมก็เรียกพี่สวย พี่สวยตื่นมาดูร้าน
เนี่ยโอ้โหเด็กมันกินขนมเละเทะหมดแล้วเนี่ยจะเจ๊งแล้วนะ อืม
เสียงนะครับมันมาจากไหนไม่รู้

แต่ตอนนั้นเราประมาณว่าแบบ

อกหักจะเป็นอะไรผมก็พูดใยเลย

พี่จะไปสนใจอะไรผู้ชายคนเดียว
เท่านั้นแหละฮะมืออีกข้างหนึ่งครับ
กระจกอะครับ ผม
แบบเงิบแล้วจะหงายหลังตกบันได

คือยังไงเขาก็ยังอยู่อะครับ ลงไหมนั้นลงเลยไหม
ลงเลยครับลงยังไวเลยฮะ

ผมลงมาแล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยพี่สวยแกไม่ไหวแล้ว

ก็นั่งเล่นเกมเล่นอะไรไปคือประมาณสักสามทุ่ม

เหมือนจะมาเก็บของขี่มอไซค์มา

แล้วก็ จากลากันดี

ผมก็ สงสัยคงจะทะเลาะกันเนอะ
เราไม่ได้คิดอะไรยังคิดโลกสวยอยู่ว่าตอนนั้น
เราก็นั่งเล่นเกมไปประมาณตีหนึ่งตีสองเวลาเดิมเลยครับ
คุณนี่มันก็เกเลไม่กลับบ้านกลับช่องนะ
ไม่ก็เด็กติดเกมฉันเข้าใจว่าเด็กติด

ทีนี้เราก็นั่งเล่นเกมไป เออเออ
ผมมีความรู้สึกว่า อากาศมันเริ่มเย็น

เย็นนะครับ พี่สวยก็เดินลงมาครับ

แล้วก็ชวนไอ้เด็กที่นั่งเครื่องตรงข้างล่างขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอน ว้าย บอกว่า

กลัวผีเจ๊กลัวผีอีกแล้วเจ๊กลัวผีแต่เหมือนกับว่าความรู้สึก

คราวนี้รู้เลยว่าไม่ธรรมดาคือ

เสียงสะอื้นนะครับมันลอยมาตามลำโพง

เจ๊สวยแกต่อสายขึ้นไปละไมตัวข้างบนปะวะ

วันที่สามแล้วใช่ไหม คืนวันที่ อ่าคืนวันที่สองครับ

จนกระทั่งเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ

ผมก็ปั่นจักรยานมาร้านเกมเหมือนเดิม

ก็มานั่งพอมาถึงร้านแกแกก็ไม่ลงมาอีกคราวนี้ผมจัดการตัวเองเลยครับเปิดคัทเอาท์เปิดคอม

แป๊บเดียวฮะรถตำรวจ มาจอดหน้าร้าน
ผมก็เอาแล้วโดนลิขสิทธิ์แล้ววิ่งกันคนละทางแล้วตอนนั้น
แต่ไม่ใช่ครับพอรถตำรวจมาได้แป๊บหนึ่งก็มีกู้ภัย
ขับตามมา แล้วก็ถามว่าอันนี้คือร้านเกมของพี่สวยหรือเปล่า
บอกครับแล้วพี่สวยอยู่ไหนบอกอยู่ข้างบนครับ
อะโอเคก็ขึ้นไป ปรากฏว่าด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น
ก็เดินตามขึ้นไปปรากฏว่าเขาเคาะ
พอเขาเคาะได้สองสามทีเขามั่นใจแล้วเขาพยักหน้ากัน
แล้วก็ทุบกระจกฮะพอทุบกระจกเท่านั้นแหละครับโอ้โห
มันกลิ่นเหม็นหืนนะครับแบบมันเหม็นแบบ
เน่าเป็นกลิ่นศพอะ ครับผมแต่ยังไม่รุนแรงมาก
เป็นหืนหืนปรากฏว่าพอแกทุบกระจกปุ๊บเนี่ย
แล้วร่างพี่สวยแกตกแบบพอแกพิงกระจกอยู่ใช่ไหมฮะ
แกก็ หงายลงมาโอ้โหเราเห็นแกผูกคอกับลูกบิดประตูครับ หงายลงมา
แล้วในรูปนะฮะ ที่ผมเห็นแกถืออะไรสักอย่างเนี่ย

ข้างขวาเป็นรูปคู่ครับที่เขาทายเขาคู่กันครับ

แล้วตำรวจรู้ได้ไง ข้างบ้านเออ
ข้างข้างร้านครับเป็นตึกอาคารพาณิชย์ต่อกัน

ประมาณสักช่วง ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่แน่
เขามาตากผ้านะครับระเบียงมีชานระเบียง
เขาจะใช้พื้นที่ คอมพิวเซอร์แอร์ครับ

แล้วทีนี้เขาเขามองดูตรงกระจกอะครับ

แต่ทีนี้เนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่าแกตาย
ตั้งแต่สี่ทุ่มคืนแรกที่ทะเลาะกับจับแล้ว

คือด้วยความที่เราอยากรู้เราก็ตามเรื่องนี้กันเลย เออเออ
เราก็ไปถามว่าเออพี่ขอผมอย่าว่างเลยนะ
ผมรู้จักแกอยากรู้ว่าแกแกตายวันไหนยังไง
เขาบอกว่าชนะสูตรเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง

คุยอะไรกันวะวันนั้นน่ะ

ผมไม่เคยเห็นใครสั่นขนาดนั้นเท่านี้มาก่อนเลยอะ
มันสั่นแบบใครจับจับเนี่ย

เขาก็เคาะกล้องกล้องกล้องกล้องพี่สวยนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ
กล้องกล้องคือกระจกก็จะเห็นเงา
เปิดม่าน กูไม่ให้มึงเข้าหรอกกูตายแล้ว พูดก็ตรงๆอย่างนี้เลยแล้วเขาแบบ สติแตกอะครับ

เคยสงสัยไหมว่าทำไมตัวเองถึงต้องมาเจอเรื่องราวของดวงวิญญาณหรือผีเนี่ยตลอดเวลา
อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย ดวงน่าจะไปคาบเกี่ยวเกี่ยวกับคนตาย
พอมีคนสนิทที่รู้จักนะครับมีเพื่อนมีฝูงที่รู้จัก
ถ้ายิ่งคนไหนผมลึกซึ้งเนี่ยนะครับยิ่งจูนกันติดง่ายเลยนะครับอย่างอย่างอย่างคุณยายผม

ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้ว

ตอนนั้นผมทำงานอยู่โรงงานอยู่นะครับ

ผมมีความรู้สึกว่าทำไมอยากไปหาคุณยายจังเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้หลังจากกลับจากเที่ยวแล้วก็ได้
พอผมข้ามข้ามฟังไปเนี่ยนะครับ
วันนั้นไม่ได้มีความสุขในการเที่ยวเลยครับ
รู้สึกใจมันอยากกลับบ้านตลอดเวลา
จนกระทั่งระหว่างที่ทุกคนกลับมาจากเที่ยวแล้วผมอยู่ในห้องนะครับ

ก็ด้วยความที่ว่าผมอยู่ใกล้กับบานเกร็ดอยู่แล้ว
เพื่อนมาแกล้งเราหรือเปล่าพยายามหาทฤษฎีมาล้มล้าง

ก๊อกก๊อกก๊อกหันไป
ไม่มีคราวนี้คือไม่ต้องสืบเลยฮะ
โอเคคงจะเป็นผีแต่ไม่คิดว่าเป็นผียายตัวเอง

ในฝันเนี่ย มีเสียงเคาะประตูแบบนี้เหมือนกัน

คอสตูมของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนคนแก่กำลังจะไปวัด

ทรงผมเนี่ยนะฮะโอ้โห hairstyle แบบแบบทรงเป็นกระทุ่มเหมือนอ่า
ทองกวาวในมนต์รักลูกทุ่ง แล้วก็จะทัดดอกจำปา
โอ้โห ผมถามว่ายายจะไปไหนเขาบอกกูจะไปแล้วนะ
จะไปไหนเนี่ยบอกกูจะไปเที่ยวก็ตามึง คือตาผมเสียก่อนนะครับ
ผมก็ถามอะแล้วมากับใครเขาบอกว่ามากับตามึงนู่นนะ
ตามึงจอดจักรยานอยู่ทางนู้นผมก็มองตามนิ้วแกไป ก็เห็นคุณตาผมเนี่ยฮะ
ใส่แว่นสีชากางเกงขาก๊วยคล่อมจักรยานคันโปรดของเขาอยู่
เขาหันมาโบกมือ bye bye เขามารับยายครับผมก็เอ้า เขามารับยาย
ยายจะไปไหนเนี่ยเอาบอกเออมึงไปไม่ได้หรอกกูไปก่อนแล้ว
แล้วเขาก็เดินไประหว่างที่เขาเดินไปนะฮะผีมีขี้ลืมด้วย
พอหันมาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูลืมผมก็ยังขำอยู่ทุกวันนี้
เขาหันมาเอ้ยแป๊บนึงกูลืม บอก บอกแม่มึงด้วยนะ ลืมอะไร
เขาก็ยกข้อมือเขาให้ดูครับเป็นกำไรทอง
ล้อมด้วยพลอยสีเขียวมรกตสวยมาก เขาบอกว่าเนี่ย
กูให้แม่มึงแล้วไปบอกแม่มึงด้วยนะว่ากูให้นะครับ
หลังจากนั้นก็ตื่นมาจากความฝันครับใจคอไม่ค่อยดีเลยตอนนั้นนะครับ
ใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมมากประมาณแปดโมงอะ แม่โทรมาเลยฮะ
ว่า หมี ยายตายแล้วนะ เท่านั้นแล้วผมปล่อยโฮเลยคือแบบ
สังหรณ์ใจอยู่แล้ว อืม เสียใจมากครับผมเสียใจมากเลย
จนกระทั่งแม่บอกว่าเดี๋ยวกลับกลับมาช่วยงานหน่อยนะ
ตามบ้านนอกก็จะเอาศพไว้ที่บ้านผมก็ไปช่วยงานเขา
แต่เราเห็นยายที่นอนอยู่ตรงนั้นมันมันรับไม่ได้
ผมก็หนีขึ้นไปนอนข้างบนก็หลับอยู่
คราวนี้ยายผมมาอีกฮะคอสตูมเดิมเลยครับพล็อตเดิมเลย
เดินมาหา เฮ้ยเนี่ยมันหากันไม่เจอหรือยังไงเนี่ย
คือบนออกแนวบนฮะผมก็ ถามบนอะไรยาย อืม
เขาบอกเนี่ยข้างล่างอะวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้
หาของกันไม่รู้เรื่องเลยอะฝากให้มึงด้วยนะครับ
เขาก็หยิบถุงพลาสติกถุงข้าวแกงอะ
แต่ข้างในไม่รู้ว่าคืออะไรแกฮอยูยี่เลยฮะ
ข้างล่างเขาโวยวายเขาวุ่นวายอะไรกัน

ก็คือไอ้ถุงพลาสติกที่ยายผมฝากไว้ให้ครับ

แล้วผมก็คลี่ออกดูปรากฏว่าเป็นแว่นตาของคุณยายผม

คือจะเอายายผมเนี่ยฮะใส่โลงแล้ว
มาได้ไงว่าตอนนั้นคือแบบสงสัยตัวเองมากเลยครับ

คือเอาเอาไปเล่นเอาไปแว่นตาไปซ่อนนะ เอาไปซ่อน

ตอนนั้นประมาณสักห้าโมงกว่าแล้วยายผมยังไม่ได้ลดน้ำศพเลยครับ

คือเราไม่อยากเห็นมาอีกแล้วครับ คราวนี้แกเดินทะลุประตูมาเลยครับในฝันนะฮะแกเดินมาเลย
ก็ถือปินโตอะไรเข้าไปเรื่อยเปื่อยพร้อมกับดอกจำปาทะลุประตูมาเลยในความฝันนะฮะ
เอ้ยจะไม่ลงไปรดน้ำศพยายหน่อยเหรอลูก

คือในความฝันผมตื่นขึ้นมาแล้วก็คุยกับเขา
ไม่เอาไม่ไม่อยากลงไป
กลัวจะทำใจไม่ได้นะครับ
นะแต่ยายให้อยากให้หลานลงไปนะ

คราวนี้ด้วยความที่ว่าเรารู้เลยว่านี่คือฝัน

มาได้ยังไงวะล็อกประตูแบบแน่นหนาแล้วอะ

ผมหยิบขันได้นะครับลงไปข้างล่างเลยครับ

ไอ้หมีมึงเอาไปทำไมเนี่ยก็ด่าผมอีกรอบอีก
ผมก็ไม่ได้เอาไป

โม้แล้วมึงอะโม้แล้ว ใช่ครับ เป็นฉันฉันก็ไม่เชื่อ
หลังจากที่งานเผาศพยายหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย
ผมก็เอาเรื่องความฝันไปเล่าให้แม่ฟัง

เพราะว่าตอนที่ผมยังไม่เกิด

แล้วเขาขอกำไรข้อนี้ของยาย

ก็ฝันเห็นว่ายายเนี่ยให้ให้แม่

ชีวิตคุณนี่ไม่ธรรมดา นะฮะ
คือเรียกว่าเป็นเรื่องลี้ลับ
ที่บางครั้งมันหาคำตอบไม่ได้

นี่มันจริงหรือเปล่าเขียนบทขึ้นมาหรือเปล่า
แต่แน่นอนนี่คือประสบการณ์ชีวิตของเขาจริง

ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็แล้วแต่ใจของคุณ

ท่านผู้ชมมีเรื่องราว ที่เรียกได้ว่า

เฟซบุ๊คแฟนเพจของมูไนท์ได้นะฮะ
คุณอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของแขกรับเชิญเราฮะ

เรื่องทั้งหมดที่นำเสนอไปคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้นะครับผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่

ต้องลาไปก่อนนะครับกับรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ